ที่ประตูสี่คุณผู้ชมตั้งแต่ป้าที่มาทานยาเบื่อหนู
เมื่อวานมีคุณป้ามานอนที่หน้าประตู

เพราะมีคุณป้าคนนึงมารอหน้าประตูเลยนะ
แล้วบอกว่าป้าเนี่ยอาชีพค้าขาย

แล้วลงทะเบียนไปเนี่ยระบบขึ้นมาบอกว่าป้าไม่ได้รับผลกระทบ

จะเอาเงินที่ไหนมาใช้กินใช้จ่าย

ยังมีประชาชนอีกหลายคนเลย
มายืนต่อคิวที่หน้าประตูสี่ตรงนี้
บอกขอพบเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังหน่อย
เจ้าหน้าที่ทำอะไรกันอยู่ลงมาหาประชาชนหน่อย
เพราะประตูสี่ตรงนี้เป็นประตูเดียวที่กระทรวงการคลังเขาเปิด

คนมาประท้วงที่กระทรวงการคลังหลายต่อหลายรอบ
นะฮะ เนี่ยแล้วก็วันนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับ
คุณป้าช่อจันปานอายุห้าสิบหกปีเนี่ยนะคะ
ยืนเกาะอยู่หน้าประตูน่ะเขย่าประตู
เพราะบอกว่าป้ายังไม่ได้เงินเลยลงทะเบียนไปแล้ว
เป็นแม่ค้าอยู่แถวมักกะสัน
นี่ได้รับผลกระทบนะค้าขายก็ไม่ได้
จะเอาตังค์ที่ไหนป้ามีลูกอีกสองคนขาดรายได้
แล้วระบบมันบอกว่าป้าไม่มีผลกระทบ
รู้ได้ยังไงป้าเนี่ยมีผลกระทบเอาฟังคุณป้า
เขาบอกว่าไม่มีผลกระทบ
ทั้งแม่ทั้งลูกสามคนเนี่ยไม่มีผลกระทบไม่มีผลกระทบ

กู้เงินดอกเขาส่งให้ลูกกินอยู่ตอนนี้

ถามที่ว่ามันน่าน้อยใจไหม

ทหารไปแจกข้าวสารในหมู่บ้านชุมชน
ป้าขอไม่ได้ก็ไม่ให้
นี่คุณคุณป้าไม่ได้อยู่กรุงเทพนะ
คุณป้าอยู่หาดใหญ่อยู่สงขลา
คุณป้าบอกว่าป้าลำบากจริง
ดูสิแม่ค้าในตลาดเดียวกันหลายคนไม่ได้ลำบากจริง
แต่กลับได้รับเงินเยียวยา๕๐๐บาทหมดเลย
แม่ค้าคนหนึ่งสามีก็ทำงานอยู่รถไฟ
แม่ค้าขายหมูอีกคนนึงสามีทำงานอยู่อู่ซ่อมรถไฟ

โอ้โหใส่ทองตั้งยี่สิบบาทมีรถขับสองคัน
แต่ลงทะเบียนปุ๊บได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทเลย
ป้าน้อยใจเหลือเกินป้ามาเรียกร้องที่
กระทรวงการคังขอความยุติธรรม
แหมเวลาเลือกตั้งยกมือไหว้เราตลอดเลย
แต่เวลาเราเดือดร้อนไม่เห็นมีใครสนใจเราเลย
นี่ไม่ใช่ป้าคนเดียวคุณอย่างที่บอกไปว่า
มีพี่ที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงนะ

คนจะมายึดรถอยู่แล้วนะครับ

แล้วก็คุณตาก็บอกว่าตามีใบอนุญาตถูกต้องนะ

ให้เพื่อนช่วยลงทะเบียนให้มันก็ลงไม่ผ่าน

แต่ทำไมเพื่อนตาได้หมดทุกคนเลยตอนนี้สลากก็ขายไม่ได้

ตาอีกคนนึงก็กรอกข้อมูลไม่เป็น
ก็บอกว่าจะมาผูกคอตายหน้ากระทรวงการคลังเลย
ทีนี้รอเจ้าหน้าที่ตั้งนานตอนแรกไม่มีเจ้าหน้าที่ลงมาเลยนะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะมาจนถึงสิบโมงครึ่งค่ะ
ถึงจะมีเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังมารับเรื่อง

ซึ่งตอนนี้ก็เอาจริงคือก็ยังไม่ได้ให้คำตอบอะไร
กับคนที่เขามารอหน้ากระทรวงแบบชัดเจนนะคุณผู้ชม
คือทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำบอกว่าให้ผู้เดือดร้อนเนี่ย
ต้องไปเข้าไปในเว็บไซต์อย่าเดินทางมาที่กระทรวงเลย
แต่คนที่ทำอะไรในเว็บไซต์ไม่เป็น
เขาก็รออย่างใจจดใจจ่อนะ
แต่เอาจริงนะที่จุดนี้นี่ก็มีจิตอาสา
เมื่อตอนสิบโมงครึ่งค่ะเคเยาวราช
เขาก็เอาพวกไข่ไก่เอาข้าวสารอาหารแห้งนี้
แจกจ่ายที่บริเวณหน้าประตูกระทรวงการคลังเหมือนกันนะคะ
วันต่อเนื่องแล้วนะที่มีคนมาที่กระทรวงการคลัง

ค่ะย้ำนะคะวันนี้ทางผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ในฐานะโฆษกระทรวงการคลังนายลวรนแสงสนิทเนี่ยบอกว่าวันนี้
จะมีการโอนเงินให้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนราย
นี่เป็นยอดที่โอนที่สูงที่สุดต่อวัน
นับตั้งแต่เริ่มโครงการวันที่ แปด เมษายนเป็นต้นมา
คนที่ได้รับเงินในรอบนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์
แต่ยังโอนเงินไม่สำเร็จอาจจะด้วยปัญหาพวกบัญชีถูกปิด
บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าบัญชีไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะ
แล้วนอกจากนี้จะมีการปรับสถานะให้อีกสองล้านหกแสนคน

แล้วก็จะเร่งโอนเงินภายในอาทิตย์แรกของเดือนพฤษภาคม

คนกลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยารอบเดือนเมษายนด้วย
แปลว่าจะได้สองงวดเลยนะคุณผู้ชม
ช่วงอาทิตย์หน้านี้นะคะก็คือรอบเดือนเมษาแล้วก็รอบเดือนพฤษภาคม
สำหรับสองล้านหกแสนคนที่ตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้วนะคะครับ
ใครอยากเช็คสถานะเข้าไปในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันหน่อยนะครับ

เข้าใจง่ายขึ้นคนที่ได้รับเงินเยียวยาและรอการโอนเงิน
เขาก็เขียนไว้เลยว่าท่านได้รับแล้วรอการโอนเงินนะฮะ
เขียนตรงแบบนี้ก็เข้าใจดีนะครับ